คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะกรณีนายนรงศักดิ์ศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นคุณตารวมไปถึงน้องทีหลานชายวัยหกขวบ
ที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็ทั้งคู่มีอาการเหมือนกับน้ำลายฟูมปาก
คนในครอบครัวก็เลยติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งจริงแล้วเหมือนกับหลานเนี่ยจมน้ำแล้วตัวนายนโรงศักดิ์คือล้มอยู่ในบ้าน
นิมิตรใหม่กรุงเทพอะนะคะเขาเลยสงสัยว่าเป็นการวางยาหรือเปล่า
ถูกวางยาอะไรหรือเปล่าก็ขอให้หมอปลาประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจพิสูจน์ให้หน่อย
ส่งน้ำจากเครื่องกรองให้อาจารย์ออสช่วยดูว่ามีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนที่ตากับหลานจะเสียชีวิตดื่มน้ำจากเครื่องกรองตรงนี้ด้วยนะคะ
เมื่อหนึ่งธันวาคมหมอปลาก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุลองดื่มน้ำจากเครื่องกรองด้วย
หมอปลาก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรอันนี้ภาพคือวันที่ต่อหมอปลาไป
ล่าสุดวันนี้ผลการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำออกมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะ น้ำเนี่ยมีสารฟีนอลซึ่งเป็นสารพิษค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าสารชนิดนี้ไม่ควรอยู่ในน้ำดื่มทุกชนิด นะครับ
สารชนิดนี้เป็นสารที่ถูกนำมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตผลิตภัณฑ์เคมีหลายอย่าง
เช่นสีย้อมสารเคมีกำจัดวัชพืชศัตรูพืช
หมายความว่าถ้าเข้าสู่ร่างกายมันจะไหลเข้าสู่ระบบเลือด
ถ้าได้รับเกิน สี่จุดแปด มิลลิกรัมทำให้เสียชีวิตได้ภายใน สิบห้า นาทีเลยค่ะ
นี่ค่ะถามว่าอันตรายจากสารฟีนอลมีอะไรบ้าง
อาจารย์ออสบอกว่ามีสองลักษณะนะ
การเป็นพิษเฉียบพลันเกิดได้จากการสัมผัส
ก็จะทำให้ระคายเคืองผิวหนังเยื่อบุตาเยื่อบุทางเดินหายใจ
งเวียนศีรษะอาเจียนท้องร่วง
ถ้าได้รับสารฟีนอลเข้าทางปาก สี่จุดแปด มิลลิกรัมคือตายภายใน สิบห้า นาทีเลยนะคะ
แบบนี้เลยอะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะภรรยาของนายนรงศักดิ์นางบรรจงอายุสี่สิบสี่
บอกว่าเครื่องกรองน้ำอันนี้ใช้มาปีกว่าแล้ว ต่อน้ำปลาปลาเข้าเครื่องกรองโดยตรงเลยค่ะ นี่นะฮะ
ไม่มีถังเก็บน้ำอะไรเลยคนในบ้านก็ดื่มน้ำจากเครื่องกรองนี้ทุกวันคุณภาคภูมิ ครับ
ทีนี้พอสามีเธอเสียชีวิตเลิกไม่ดื่มน้ำจากเครื่องกรองเครื่องนี้แล้ว
ซื้อน้ำขวดมาดื่มแทนอืมยิ่งพอมารู้ว่าจากการตรวจสอบของอาจารย์ออสบอกว่าอ้าว
น้ำจากเครื่องกรองตรงนี้มันมีสารพิษตกใจเลยนะคะก็เลยยิ่งสงสัยไปอีกว่านี่คือสาเหตุจริงหรือเปล่า
น้ำตรงนี้มันคือสาเหตุที่ทำให้สามีเธอเสียชีวิตหรือเปล่า
ตกใจเหมือนกันนะ ว่าทำไม มาจากไหนอะ เราก็กินทุกวันกินใช้อยู่ทุกวัน อืม เนี่ยเราก็กิน

ดีแล้วตายไปทำไงอะพี่ ตอนเช้ายังแข็งแรง
อยู่ตอนบ่ายเป็นอย่างนี้ใครไม่ตกใจมั้งอะ
นี่ค่ะคือทีเนี้ยตัวยายทวดที่เลี้ยงน้องทีนางน้อยอายุแปดสิบสี่ปีบอกว่าวันเกิดเหตุน้องทีเล่าให้ฟังว่าไปดื่มน้ำที่บ้านหลังเกิดเหตุมานะคะแล้วก็ไปพบศพในคลองหลังบ้าน
ยายทวดก็ไม่อยากจะคิดนะคะว่าเป็นการวางยาอะไร
หรือเปล่าก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีใครมาวางยา
ทั้งคู่จนทำให้เสียชีวิตแต่ก็อดสงสัยไม่
ว่าเอาน้ำจากเครื่องกรองมันจะมีสารพิษได้ยังไงอยากจะให้พิสูจน์อย่างละ
เอียดกว่านี้ได้ไหมจะได้สิ้นสงสัยนะคะแล้วก็รอผลการชนะสู
ศพเพิ่มเติมด้วยค่ะยายทวดบอกทำใจไม่ได้จริงยังคิดถึงหลาน
อยู่นะคะยังคิดถึงเหรนเนอะต้องเรียกว่าเป็นเหรนหรือเปล่า
เหรนฮะ เหรนเนอะยังคิดถึงมากก็นำ
อาหารน้ำดื่มไปจุดทูปเรียกเหรนมากินหลังบ้าน
ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพทุกวันค่ะ ครับ
นี่ค่ะคือที่นี้ตัวใยทวดที่ทำให้สามีเธอเสียชีวิตรึเปล่าแล้วก็ไปพบศพในคลองหลังบ้าน
นี่ค่ะคือที่นี้ตัวใยทวดที่ทำให้สามีเธอเสียชีวิตรึเปล่าแล้วก็ไปพบศพในคลองหลังบ้าน
บ้านเครื่องกองอะแล้วมันมาได้ยังไง

ยังไง แต่ว่าไปโทษคนอื่น

มันไม่มีหรอกใครใครเขาจะมาทำ

คงไม่มีไม่มีปรากฏได้เลย

ผลการผ่าชนะสูตรศพน้องทีวัยหกขวบรอบที่สองที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยต้องรอผลสี่สิบห้าวัน ครับ
คือถ้ามันเป็นจากเครื่องกองน้ำจริงเนี่ยแต่คนในบ้านก็บอกว่าก็ดื่มกันหลายคน
ใช่แล้วคนอื่นที่อยู่ในบ้านที่ดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำตรงนี้

เพราะตัวหลานไปเสียชีวิตอยู่ในคลองแถวบ้าน

ในเวลาใกล้กันมีน้ำลายฟูมปากเหมือนกัน
แล้วก็มีขวดน้ำอะไรสักขวดหนึ่งอยู่แถวในคลองอะใช่ไหม
ใช่แต่คุณตาคือเสียชีวิตในบ้านแต่ก็น้ำลายฟูมปากเหมือนกัน
แต่เขาผ่ารอบสองกันแล้วเดี๋ยวรอฟังผลพรุ่งนี้นะครับ